เพลงที่มีชื่อว่าเสด็จประทับอยู่เป็นหนึ่งบทเพลงที่แต่งขึ้นมา
โดยต้าอิทธิพงศ์กฤษฎากรณอายุทยาหรือว่าต้าพระดอกซ์นะครับ
ซึ่งแต่งขึ้นมาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่แต่งขึ้นมาเพื่อแสดงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ว่าได้รวบรวมเอาคนที่เกี่ยวข้องในบทเพลงนี้มาร่วมแสดงรวมถึงชักชวนแฟนคลับ
แสดงประกอบในฉากจุดเทียนและถือพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
สื่อถึงอารมณ์ความจงรักภักดี เช่นเดียวกับชื่อเพลงเสด็จประทับอยู่
ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าจะยังคงอยู่ในใจของชาวไทยตลอดไป
ว่าอยากให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนไทย
และอยากให้ผู้ที่ฟังเพลงเปลี่ยนความเศร้าโศก
เป็นพลังในการปฏิบัติตัวเป็นคนดีและเป็นประโยชน์
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ใช้เวลาไม่นานมากครับเพราะว่าแต่งจากความรู้สึกจริง
แล้วก็อย่างที่บอกคือได้ไอเดียจากความรู้สึกของคนไทย
เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะใจหาย
ว่าแบบในหลวงท่านจะหายไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตอนเขียนไปก็น้ำตาไหลเหมือนกันทราบซึ้ง

ไฮไลท์ก็คือเราชวนแฟนเพลงครับมาร้องในเพลงนี้ด้วยกันนะครับ
ก็เกือบร้อยคนวันนี้ก็มากันเกือบร้อยคน
แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษจากวงอื่น
เพลงนี้สื่อออกมาว่าเราภูมิใจที่ได้อยู่ในราชการที่เก้านะครับ
แล้วก็เหมือนกับอยากที่ให้คนไทยรู้สึกว่า
ท่านไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ในใจพวกเรานี่แหละ
ขอให้เราระลึกถึงแล้วก็ทำความดีเป็นคนดี
ให้แก่ประเทศชาติต่อไปครับ